ฮัลโหล เป็นจังไดล่ะบ้านเจ้าน่ะเป็นจังได

อรุณสวัสดิ์นะคะคุณผู้ชม
รู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะ
คุยกับเพื่อนบ้านคุยกับคนที่บ้านว่าภาคอีสานฝนตกกันหรือเปล่า
ฝนเริ่มมาแล้วก็เริ่มตกบางพื้นที่นะคะแต่ว่าบางพื้นที่ที่ยังไม่ตก
ก็อย่าได้ประมาทอย่าได้ชะล่าใจค่ะ
เตรียมขุดร่องขุดทางระบายน้ำเอาไว้รอรับน้ำฝนที่จะไหลมาเทมาในช่วง
ปลายสัปดาห์นี้กันหน่อยค่ะส่วนวันนี้พื้นที่ไหนฝนตกกันบ้าง
ตรวจสอบข้อมูลจากภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยานี้นะคะ
ตอนนี้กลุ่มฝนเนี่ยเริ่มเกาะกลุ่มเคลื่อนย้ายเข้าใกล้ประเทศไทยมาเรื่อย
โดยเฉพาะแถบตอนล่างของประเทศอย่างฝั่งอันดามัน
ขณะเดียวกันมันก็จะหอบเอาความชื้นหอบกลุ่มเมฆฝนเนี่ย
กระจายไปทั่วประเทศไทยค่อยเป็นค่อยไปค่ะคุณผู้ชม
มีผลเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของลมด้วยเหมือนกันนะคะ
เรื่องทิศทางลมก็คือยังมีลมตะวันตกเฉียงใต้นี่แหละเป็นปัจจัยหลักนะคะ
แต่นอกจากนี้คุณผู้ชมคะจะมีลมตะวันตกอยู่ทางตอนบนของประเทศเหมือนกัน
จึงทำให้บริเวณดังกล่าวเนี่ยอากาศก็ค่อนข้างแปรปรวน
ร้อนตอนกลางวันแล้วก็มีโอกาสเกิดฝนในบางพื้นที่

อย่างลำปางเนี่ยสี่สิบองศาก็แตะมาแล้วนะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ค่ะ
ส่วนวันนี้นะคะหลายพื้นที่แถบตอนกลางของประเทศนะคะ
ไล่มาตั้งแต่ลำปางลำพูนพิสุนุโลก
กำแพงเพชรลงมาถึงกรุงเทพมหานคร
ร้อนจัดร้อนจีเหมือนกันในตอนกลางวัน
แต่หลังจากนั้นไปแล้วค่ะฝนเริ่มมานะคะ
ฝนเริ่มมาทางด้านตะวันตกของประเทศ
คือถ้าจะดูแล้วตามแผนที่เนี่ยค่ะก็คือ
แถบแนวจังหวัดตากกาญจนบุรีประจวบคิริขันแล้วก็ลงไปภาคใต้
หลังจากเที่ยงไปสักประมาณบ่ายสามบ่ายสี่ฝนจะเริ่มเคลื่อนมาตอนกลางค่ะ
พาดผ่านกรุงเทพมหานครด้วยรวมถึงภาคกลางและภาคตะวันออก
แถบจังหวัดตราจันทบุรีนะคะปราจีนบุรีแล้วก็ชัยนาธด้วยนะคะ
แล้วสองทุ่มจะไปที่โคราชจากนั้นก็เลือนลางหายไป
แต่สิ่งที่ต้องเตือนกันหน่อยคือชาวเรือฝั่งอันดามันคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ
ก็จะต้องระมัดระวังในการเดินเรือกันด้วยค่ะพูดถึงภาคใต้กันแล้วจะพาคุณผู้ชมไปที่
จังหวัดหนึ่งที่เรียกว่าสวยงามทางภาคใต้นะคะแล้วก็มีสัตว์ที่เรียกว่าน่ารักน่ารัก
เป็นที่เอ็นดูของใครหลายคนนั่นก็คือนี่ค่ะโลมาค่ะโลมาเกยตื้นนะคะ
โลมาเกยตื้นที่จังหวัดกระบี่วันก่อนเนี่ยค่ะโลมาปากขวดมานอนเกยตื้นที่ชายแหลม
หาดชายแหลมขามชาวบ้านเห็นก็เลยช่วยกันพามันลงทะเลค่ะ
ก็อุ้มกันไปประคับประคองกันไปให้มันฟื้นตัวทางนี้ก็คาดว่ามันน่าจะหลงฝูงมา
แล้วถูกคลื่นพัดมาเกยฝั่งนะคะพอน้ำลดไหว้กลับไม่ทันก็เลยเกยตื้นอยู่ตรงนี้ค่ะ
พอทุกคนช่วยมันลงไปในทะเลได้นะคะก็ยืนเฝ้ารอดู
จนกระทั่งมันไหว้กลับไปได้อย่างราบรื่นเรียบร้อย
ชาวบ้านบอกดีใจค่ะเห็นมันไหว้กลับไปได้เนี่ยโอ้โห
น้ำตาไหลเลยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งภาพความประทับใจของชาวประมง
และสัตว์น้ำนั่นเองค่ะ ไปดูอีกหนึ่งปัญหาที่จังหวัดอุทัยธานีกันหน่อย
ที่เห็นอยู่เนี่ยคุณผู้ชมเป็นละอองละอองเนี่ยนะคะ
ก็คือปัญหาจากต้นทูบฤษีค่ะมันปลิวลอยละล่องเต็มอากาศไปหมดเลย
ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ตำบลหนองฉางบอกโอ้โหคุณคุณนักข่าวผมเนี่ย
เดือดร้อนเหลือเกินนะช่วงนี้ดอกของต้นทูบรูสีปลิวว่อนแบบเนี้ย
แล้วมันก็มาเกาะตามเสื้อผ้าประตูหน้าต่างเต็มบ้านไปหมดเลย
โดยเฉพาะในพื้นที่ชุมชนแสงจันทร์ค่ะเนี่ยคุณผู้ชมเสื้อผ้ามันก็เต็มไปด้วยฝุ่นแบบนี้
ใส่ก็ระคายเคืองบางคนแพ้อากาศก็ยิ่งมีปัญหา
เลยอยากจะให้หน่วยงานโดยเฉพาะทางเทศบาลมาช่วยดูแลหน่อย
ทางเทศบาลบอกว่าผมทราบแล้วครับเดี๋ยวจะรีบดำเนินการแก้ไขอย่างเร่งด่วนนะคะ
เบื้องต้นก็จะเป็นการตัดเป็นการไถต้นทูบฤษีเนี่ย
ออกจากพื้นที่อย่างเร่งด่วนแล้วก็เอาน้ำมาพรมนะคะ
ไม่ให้ฝุ่นละอองมันล่องลอยฟุ้งไปในอากาศแบบนี้
ยังไงก็ตามค่ะคุณผู้ชมสภาพอากาศแปรปรวนอย่างไรเราก็ต้องแข็งแรง
แปรเปลี่ยนไปตามสภาพอากาศนะคะแล้วก็เตรียมพร้อมรับมือ
ถ้าหากขุดทางระบายน้ำขุดร่องเอาไว้ก่อนได้ก็จะเป็นการดีป้องกันน้ำท่วม
และได้กักเก็บน้ำใช้กันด้วยค่ะเดี๋ยวที่ฉันเร่งสั่งคนงานให้ทำก่อน
ตรงก้อนดินนู้นยังเหลือตั้งเยอะเดี๋ยวจะไม่ทันการสวัสดีค่ะ
เร็วจ้าตรงนั้นแหละเออ